ข่าวนี้มันจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารหรืออย่างไร

แม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้งอยู่ตลาดสดบ้านธาตุ
ทะเลาะกับชายชาวต่างชาตินะครับ
ทำท่าจะทำร้ายกันด้วยนะ

ชายชาวต่างชาติที่เบิร์ตบอกก็คือ
ไม่รู้จีนหรือเกาหลีเสื้อดำเนี่ยที่เราชี้ว่าผู้ก่อเหตุ
แล้วแม่ค้าแม่ค้าคือป้าต้อย
ต้อยเนี่ยนะครับมือหนึ่งกันไกลนะ
อีกมือหนึ่งมีดใช่ไหมคุณผู้ชมช่วยเบิร์ตดูหน่อยครับ
นี่แหละครับป้าต้อยแม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้งครับ
อยู่ในตลาดสดบ้านธาตุเขตเทศบาลสกลนคร
โพสต์คลิปนี้ส่วนชายชาวต่างชาติ
บางคนคิดว่าจะต้องเป็นฝรั่งใช่ไหมไม่ใช่นะครับ

ผู้สื่อข่าวไปที่ตลาดสดบ้านธาตุไปสอบถามข้อได้จริง
ต้อยไม่ได้มาขายของครับไม่ได้บาดเจ็บหรืออะไรยังไงนะ
พอดีหมอนัดวันนี้พอดีไปตรวจร่างกายนะครับ
ไปตามนัดว่างั้นเถอะ นายนารินพ่อค้าที่เข้าไปห้ามเล่า
บอกว่าเมื่อวานนี้มีชายชาวต่างชาติ
เข้ามาหาเรื่องแม่ค้าขายลูกชิ้นไม่รู้เรื่องอะไร
นะครับเข้ามาตะคอกเข้ามาด่าภาษาอะไรก็ไม่รู้
จนมีปากเสียงกันนะครับแล้วทำท่าแบบเอามือปาดคอเนี่ย

จะเอาเรื่องแม่ค้าขายลูกชิ้นนะครับ
แล้วทำทีจะเดินเข้าหาแม่ค้าลูกชิ้นก็กลัว
กลัวก็กลัวแต่ว่าอยากจะป้องกันตัว
ก็เอามีดปอกผลไม้เอามีดกันไกลมาถือขู่ไว้
นะครับเขาบอกเขาเห็นท่าไม่ดีรีบเข้าไปห้าม
ก็พยายามให้ไล่ไล่อีกฝ่ายนึงกลับไปกลับไป
เพราะสื่อสารก็ไม่เข้าใจกันนะครับ

เขาก็นะครับกลับไปที่รถแล้วก็ขับออกไป
แต่เขาเนี่ยยังขับรถกลับมาจอดขวาง
แล้วลงมาชี้หน้าแม่ค้าลูกชิ้นอีกนะ
ตะโกนโวยวายกันอีกอีกยกหนึ่ง
เขาก็มากันไว้อีกแล้วก็ให้รีบออกไป
เพราะว่ารถติดแล้วรถในตลาดติดแล้วนี่นี่รถติดแล้วเห็นไหม
นี่ขนาดไล่ไปรอบแล้วนะขับรถมาใหม่อีก
หลังเกิดเหตุแม่ค้าขายลูกชิ้นไปลงบันทึกประจำวัน
ไปที่สพเมืองสกลนครแล้วนะครับ
จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่า
ชาวต่างชาติคนนี้มีเรื่องอะไรกับแม่ค้าขายลูกชิ้น